สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีคุณหนุ่มกัญชัย
ครับสวัสดีครับ ดีใจจังเลยที่แบบว่าเธอมาวันนี้ ข่าวใส่ไข่ยังเขารออยู่นะ
เหรอข่าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะครับ

ฉันดีใจจังเลยฉันนึกว่าเธอจะปล่อยให้ฉันอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้
ฉันดูหมอดูทุกวันเลยว่าหนุ่มกัญชัยยังจะอยู่หรือเปล่า

เป็นยังไง ห่างหายไปประมาณเอ่อ

พอดีไป รักษาตัว

แล้วทำไมตอนเย็นถึงมาข่าวใส่ไข่ไม่ได้อะไรอย่าง

คือผมเองเนี่ยในช่วงที่ผมไม่สบายเนี่ยนะ

อัดยาอย่างหนักเลยแล้วก็อ่านข่าวเที่ยง

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมน็อก

คือมันเหมือนแบบสมองมันไม่ไปแล้วมันมัน

คำว่าหินปูนในในหูกระเทาะกับทางเอ่อ

ก็จะมีอาการคล้ายกันนะครับ
ก็จะบ้านหมุนจะแบบทรงตัวไม่ได้นู่นนี่นั่น

การได้ยินเนี่ยมันจะไม่ไม่สัมพันธ์

หินปูนในหูหลุดถ้าเกิดมันหลุดออกมาเยอะ

คุณหมออธิบายฟังอย่างนี้บอกว่าในชั้นในหูภายในของเรา

เหมือนกับกระเบื้องในห้องน้ำอย่างเงี้นึกออกไหมฮะ

มีกระเบื้องแผ่นก็เรียงอยู่ข้างใน
อันนั้นเป็นการ balance balance

มีแบบเดินตรงหรืออะไรอย่างนี้

มันหลุดออกไปบ้านก็จะหมุนอย่างนี้เลย

ไอ้สะเก็ดน่ะสะเก็ดพวกยาแนว
มันปลิวออกมาหรือมันหลุดออกมาอย่างเงี้แล้วมันเป็นไง

โครงโครงโครงอย่างเงี้ยเออ

รักษายังไงหมอก็บอกว่าให้กินยา

เดี๋ยวมันก็จะมันก็จะค่อยหายไปเอง

เมื่อวานนี้เพิ่งไปตรวจเลือดมา

ตกลงมันคือไอ้หินปูนหรือเปล่า

มันดูสวิงไปสวิงมา ใช่คือ เข้าสู่วัยทอง ไม่รู้เขาบอกที่เป็นวัยทอง มันเริ่มจากอารมณ์เธอก่อน ว้าย เพิ่งเข้าเลยเหรอพี่

ก็เลยต้องใช้แอนโดรเจลเนี่ยมาทา

ของผู้หญิงเลยอะไม่ใช่ผู้ชายเป็นเยอะ

พี่นกน้อยก็เป็นพี่นกน้อยพี่เบิร์ต

แล้วมันเกี่ยวกับการพักผ่อนไหมคะ?
เกี่ยวกับการพักผ่อนด้วยแล้วก็แก่ด้วย

หนึ่งไอ้สะเก็ดหินปูนในหูหลุดออกมา
กับไอ้ตัวฮอร์โมนเพศชายแต่ผมมันที่มันหายไป

งงงหรือว่าแบบว่าเอ่อ

อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวก็จะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย

ก็ต้องดีขึ้นก็เดี๋ยวก็ดูกันไป

ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหลายคนส่งมาบอกทั้งนั้นเลย

ก็คือพอหยุดไปสองอาทิตย์ก็รู้สึกดีขึ้น

มันไม่ต้องได้รับฟังเสียงอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไป
อีนรกมาถึงก็เอาเลยนะอีบ้า มันก็ทำ
ฉันอุตส่าห์มาถึงฉันอุตส่าห์กอด
เออฉันไม่เจอเธอสองอาทิตย์ ก็ยังพูดอยู่รถเมล์เมย์พี่รู้ อะไรอย่างนี้นะเออ
แบบว่าพี่พี่ทำมานั่งนับนะที่แบบเจอหนุ่มกัญชัยทุกวันอะนะ

รู้สึกได้เลยเหมือนมดดำเป็นเนื้องอกในร่างกายผมอะ อ้าว มันก็ต้องมันก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ อุ้ยอีผี เป็นติ่งเนื้อก็ได้อะติดอยู่ด้วยกันตลอดอย่างนี้นะ เออ เออ สิบกว่าปีแล้วแบบเออ เนี่ยมันก็มันมีช่วงที่ห่างห่างกันไปไง อืม เนี่ยแหละ นะเพราะมดดำเขาก็ไปมีเพื่อนใหม่ นะฮะเขาจะต้องไปคบกับเพื่อนใหม่พวกก๊อฟนะพวกอะไรต่างๆนานาป้าแตน พวกแบบว่าคุณโอ๊คอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ยอะกลับมากลับมาแล้วอะ
เขาจะมีเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราก็ไอ้หนุ่มก็อยู่ห่างกูแล้วกัน ทำงาน ดู เหมือนน้อยใจดูสิ พี่หนุ่มอีผีมไปลากคน ไปเอามาจากไหนเนี่ย เอาไปไปไปไปกันหมดแล้วไปดูโควิดสำหรับวันนี้กันดีกว่าค่ะ มาถึง

หลังจากที่เมื่อวันก่อน

จะมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบไม่ต้องกักตัว

ที่มีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ

พอเข้ามาถึงประเทศไทยจะมีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยทางอากาศเท่านั้น

ทีนี้เนี่ยรัฐบาลไทยเขาก็จะมีการเตรียมอนุมัติ
เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจากกลุ่มสิบประเทศนำร่อง
ซึ่งห้าประเทศที่มีการถูกเปิดเผยชื่อออกมา
ก็คือมีอังกฤษสหรัฐอเมริกาเยอรมนีสิงคโปร์แล้วก็จีน
จากนั้นเนี่ยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนและหนึ่งมกราคม
ก็จะมีการเตรียมทยอยปลดล็อกรายชื่อประเทศให้มากขึ้น
โดยการจัดกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำค่ะ
ทีนี้การจัดกลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำ
คาดการณ์เอาไว้ว่าน่าจะประเมิน
จากทางสบคน่าจะยึดจากหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องของการแบ่งประเทศแล้วก็ดินแดนที่มีความเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ
แล้วก็กลุ่มประเทศแล้วก็ดินแดนเสี่ยงต่ำเนี่ย
ก็จะมีการจัดทำโดยกรมควบคุมโรค
ฉบับล่าสุดคือ สิบหก สิงหาคม
ก็จะพบว่ามีประเทศแล้วก็ดินแดนความเสี่ยงต่ำทั้งหมด

ซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มว่าทางสบคเอง
เขาจะมีการปลดล็อกให้เข้าไทยแบบไม่ต้องกักตัว
ประเทศต่างมีอะไรบ้างนะคะ
อันดอร่า ออสเตรเลียบาเรน
สาธารณรัฐเช็คโดมินิก้าฮ่องกงฮังการีไอซ์แลนด์
รัฐเวียลีทูเนียลักเซมเบิร์กมาเกาะมอลต้า
มอลโดวา นิวซีแลนด์ นอเวย์ โปแลนด์ กาต้า ซานมาริโน
ซิงคโปร์สโลวาเกียสโลวีเนียไต้หวันอุรุกวัย
บาเบโดสจีนแล้วก็โคเอเชีย
อันนี้คือยี่สิบเจ็ดประเทศที่คาดการณ์เอาไว้นะคะว่า
มีแนวโน้มว่าจะได้เข้ามาประเทศไทยโดยที่ไม่จำเป็นต้องกักตัวนะคะ
แต่ว่าต้องรอทางการประชุมสอบคอว่าจะมีการอนุมัติเปิดประเทศมายังไงบ้าง
ใช่ พรุ่งนี้ อย่างนี้เราบินไปฮ่องกงได้แล้วหนุ่ม เราไปฮ่องกงเรากลับมาก็ไม่ต้องกักตัวแล้วนะเนี่ย ก็ไปได้แล้วใช่ใช่ ตอนนี้ถ้าเกิดเราไปเข้ามาบ้านไม่ต้องเจ็ดวันแปด นี่ไงไปฮ่องกงถ้าสมมติเขาประกาศออกมา

ใช่แต่ตอนนี้แน่คือ๑พฤศจิกายนที่ท่านนายกท่านพูดออกมาเลย
ประเทศที่มีการแบบเอ่ยออกมาแบบชัดเจนเลยก็คืออังกฤษอเมริกาจีนเยอรมัน

แล้วก็สิงคโปร์ห้าประเทศนี้แน่
ส่วนที่เหลือจะเป็นประเทศอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มีการประชุม
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเปิดเผย
เรื่องของกระแสข่าวเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ย

แต่การมานั้นต้องให้เกียรติอย่างมาก

ฉีดวัคซีนเข็มที่สามกันหรือยัง

บอกว่าต้องถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ติดภารกิจยุ่งกับการเตรียมเปิดประเทศ

หากสถานการณ์ไม่เลวร้ายก็จัดได้
โดยต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายด้วยนะคะ

อืมนะฮะ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะ

คือก่อนหน้านี้ก็จะมีการแชร์ออกมา
ไปถูกรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยชนท้ายนะครับ
แล้วคือพังยับนะฮะด้านหลังเนี่ย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางเจ้าของรถเนี่ย
ก็ออกมาบอกว่าไม่เป็นไรมันเป็นเหตุสุดวิสัย
บนท้องถนนมันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้
ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ได้มีการเอาเรื่องเอาราวอะไรกันนะฮะ
สิต่อกันส่วนเรื่องของค่าซ่อมรถเนี่ยเดี๋ยวประกันจัดการเองอืม
คือคนก็จะชื่นชมทางฝั่งของคุณกษิดิศนะครับว่า
โอ้โหคุณแบบว่าเออแบบ ใจ ดีใจสปอร์ตอะไรเงี้ยนะครับเอ่อแต่ทีเนี้ยมันก็มีอีกมุมหนึ่งเพราะล่าสุดเนี่ยนะฮะมีเอ่อเจ้าของกล้องหน้ารถคันหนึ่งเนี่ยใจ สปอร์ต ดี
ที่เขาขับไปตามหลังของรถลัมโบกินี่แล้วก็รถกระบะคันนี้พอดี
แล้วจะมีลาโบกินี่คันนี้นี่มามาปาดปุ๊บออกขวา
แบบนี้ฮะ อืม ก็ยับอย่างเนี้ยนะครับ ทีนี้ประเด็นที่มันกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันก็
คือว่าพอหลังจากที่คลิปนี้หลุดออกมาแล้ว คนก็ถามเลยว่าเอาแล้วใครผิดกันแน่
แล้วใครถูกกันแน่ถามว่าเพราะอะไรต่อให้เจ้าของรถเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้านี้ที่ออกมาบอกว่าไม่เอาผิดไม่เอาเรื่องอะไรเลย
ให้ประกันเป็นคนจัดการแต่สุดท้ายประกันนี่ก็ต้องไปไล่เบี้ยกับทางคนขับรถกระบะ
อืมค่ะถูกไหมฮะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
แต่พอมีคลิปนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหมันมันก้ำกึ่งเลยว่าจะเป็นการประมาทร่วมหรือเปล่า
ว่าเพราะอะไรเพราะสองคันนี้เนี่ยเขาวิ่งตัดเส้นทึบมาทั้งคู่
เส้นทึบนี่คือเขาห้ามแซงอยู่แล้วเห็นไหมฮะ แล้วในมุมของฝั่งของลาโบกินี่เนี่ย
ก็ตบออกซ้ายทางนู้นก็ตบออกขวาเหมือนกันนะฮะแล้วปรากฏว่าลัมโบกินี่เนี่ยเบรก
เหมือนกับเบรกกระทันหัน แล้วทำให้ข้างหลังเขาเบรกไม่ทันก็เลยชน
คือคือมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นเลยเนี่ยนะครับ ว่าใครผิดกันแน่ อ่า
ก็ปรากฏว่ารู้สึกว่าทางตำรวจเองบางท่าน นะฮะที่ จราจรนะฮะ
เขาก็ออกมาบอกแล้วบอกว่าคือดูแล้วเนี่ยถ้าให้ดูจากตามคลิปเนี่ยนะครับ
มันเข้าข่ายเหมือนกับประมาทร่วม ทั้งคู่ผิดด้วยกันหมด เหมือนผิดทั้งคู่
ถ้าเกิดผิดทั้งคู่ก็เหมือนกับต้อง ต้องต่างคนต่างซ่อม ต่างคนต่างซ่อม
ต้องแยกแยกย้ายกันเนี่ยนะฮะ ค่ะอ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีพี่หนุ่ม
เขาจะได้ไม่ต้องมาจ่ายห้าล้านเธอใช่ใช่แต่ว่าทีเนี้ยถามว่าในมุมของของ
ในมุมคุณกษิดิตที่ก่อนอันนี้มีคนไปไปชื่นชมอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้นะ
เพราะอะไรเพราะว่าปกติแล้วอะคือบางคนตอนนี้อาจจะมองว่าเฮ้ย
ก็นี่ไงเห็นไม่ผิดตรงนี้แต่จริงแล้วเนี่ยเราต้องมองอีกมุมหนึ่งด้วยว่า
ทางคนนี้เขาขับรถราคาสามสิบกว่าล้านนะแล้วเขาไปถูกชนแบบนี้
ธรรมดาเนี่ยจะผิดหรือจะถูกไม่รู้ถ้าลงมามันอาจจะมีเรื่องกันได้ไง
อาจจะมีเรื่องชกต่อยกันทะเลาะวิวาดกันแต่อันนี้เขาบอกไม่เป็นไร
มันเป็นเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน อ่าส่วนเรื่องประกันก็ให้ประกัน
เรื่องการซ่อมรถกับประกันซ่อมไปแต่ณวันนี้ มันอาจจะเกมพลิกแล้ว อ่า อืม
พลิกแล้วอาจจะเป็นแบบอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตามภาพ
อันนี้คือคนที่จะบอกได้ดีที่สุดก็คือทางจราจรกับทางหลวงที่ก็ต้องบอกมา
ว่าสุดท้ายแล้วคืออะไร เนี่ยนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนห้าล้านนะ
ลุงต้องโดนประกันไว้ตามนะที่ขับรถกระบะ ยังไงประกันเขาเก็บอยู่แล้ว
ต้องเก็บอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปบอกว่าผิดเนี่ย ค่ะ
หรือตำรวจชี้ว่าผิดเนี่ย คุณก็ต้องจ่ายห้าล้านแต่ถ้าเกิดว่ากระบะมีประกันเหมือนกัน
ไม่มีอ่าไม่มีก็ก็ กระบะไม่มีประกัน ก็ต้องจ่าย เนี่ยครับ
นี่ไงกระบะไม่มีประกันค่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็แต่ถ้าสมมุติเขาออกมา
ก็คือว่าประมาทร่วมอย่างเงี้ยอืมเขาก็ไม่ต้องเสียเงินห้าล้านไง
แล้วก็ต่างคนต่างซ่อมประกันก็ต้องซ่อมเพราะว่าไอ้คันละสามสิบกว่าล้านเนี่ย
เขามีประกันค่าซ่อมห้างถูกต้องไหมล่ะกระบะก็ไปหาเงินซ่อมกระบะเอง
ก็ดีกว่าจะอยู่ดีต้องมาเสียเงินห้าหกล้านอะกัญชัยอืมเนอะอืม
นั้นก็ขับรถกันอย่างระมัดระวังนิดนึงเนาะ แซงกันไปแซงกันมาอันตราย แต่เขาบอกว่าวันนั้นที่มีมีเหตุอะ
ไม่ใช่แค่คู่เดียวนะ มีหลายอันเพราะว่าเหมือนแบบรถชะลอแล้วก็เบรกกระทันหันมีรถ
เนี่ยนะทางคุณคุณเพชรบุรีตัดใหม่มาชื่ออย่างกับถนนเนี่ยนะ
เขาบอกเลยบอกว่าผู้ขับไม่เอาความแต่ประกันรถจัดการเพราะมีอำนาจ
คนขับเนี่ยต้องบอกว่าไม่ยอมความและไม่ดำเนินคดีกับประกันต่างหากครับ อืม
เขาว่ามาอย่างงี้ค่ะไม่รู้นะแต่แต่ถ้าเป็นอืม
แต่เท่าที่ดูดูมันอย่างเงี้มันก็คือ น่าจะประมาทร่วมนะ ประมาทร่วมเนอะ
ผมว่านะอืมเพราะดูทรงแล้วอะเพราะว่าถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเลนไปเป็นมามันถือว่า
มันเป็นเส้นทึบไง เมื่อกี้เนี้ ยเลยกลายเป็นผิด จราจร ตรงนั้นอีกเป็นเส้นทึบไง ไม่หรอกคือตอนแรกเลยเนี่ย
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคือคนไทยเนี่ยคือจะมันเป็นแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครไปชนท้ายเนี่ยคันหน้าเนี่ยจะถูก
ที่ชนท้ายนี่จะผิดเสมอ แต่อันสมัยเนี้ยมันมันมีเรื่องของกล้องแล้วไง ค่ะ
มันมีเรื่องของกล้องมันมีเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมันมันเห็นกันได้มันพิสูจน์ต่างนานาได้เนี่ย
มันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีต้องต้องให้ตำรวจก็เป็นคนออกมาชี้
ขณะตอนนี้เบี้ยประกันรถอะค่ะคือถ้าสมมุติว่ามีแบบติดกล้องราคาก็จะถูกลง
ถ้าไม่ได้ติดกล้องราคาเบี้ยก็จะเป็นอีกเลสหนึ่งใช่ไหมอ่ากับอีกคำถามหนึ่ง
ประกันโทรหากูบ่อยบ่อยไม่รู้เอาเบอร์กูมาจากไหน โทรไปถามว่า อันนี้อันนี้ รถหมดแล้วจะต่อประกันนี่นะ
แต่ประกันนี้นะแต่ประกันนู้นนะแต่ประกันนี้นะเต็มไปหมดเลย ซึ่งไม่เคยให้เบอร์ไป
ไม่เคยให้เบิร์นรู้ได้ไงก็ไม่รู้โทรมาบ่อย ใช่ป่ะ เออจริง จริง โอ้เขาก็โทร
แล้วเขารู้ได้ไงว่าไม่ได้ไม่ได้โทรมาคนเดียวนะประกันเนี่ยโทรมาทั่วสารทิศเลย
ทุกบริษัทเลย เนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเดือนตั้งแต่ตุลาเนี่ยตุลาเนี่ย
รับเงินประกัน หมดรอบพอดี รถคันไหนซื้อตอนไหนแล้วประกันหมดอะเดี๋ยวโทรมาแล้ว
จากที่นี่นะครับจากที่นี่นะคะจากที่นี่นะคะจนพี่ต้องบอกว่า
ผมไม่ได้ใช้แล้วครับรถผมขายไปแล้ว โอ้โหรถขายไปแล้วก็ยังโทรหาพี่อยู่
เหรอ โอ้โห มีมี มีเมทุกประกันแล้วบางช่วงยิ่งตอนนี้แบบ
โปรโมชั่นดีดี เขาดีใจแบบได้เบอร์คุณหนุ่มกัญชัยอะไรอย่างนี้
แต่เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้เป็นพี่ เขาต้องรู้สิพี่
ชื่อพี่เวลาลง คือพี่ไม่ได้ใช้ชื่อกัญชัยไง อ่า เออใช่ตอนนี้ประกันโทรจริง ใช่เขาก็โทรแบบโทรมาคืออยากรู้เข้าเบอร์เรามาจากไหนกับแบงค์ฝากเงินเนี่ยเนาะช่วงนี้โปรโมชั่นฝากเงิน กู้เงิน ใช่ มีตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับต้องการใช้เงินไหมครับต้องการอะไรอย่างเงี้ย
แปดเก้าโมงฉันยังไม่ตื่นเลยเถอะ อืม เนี่ย ติดตามเรื่องพายุใช่ไหมฮะที่เรากันบอกกันคือพายุเออคมปาสุ วันนี้ถล่มจันทบุรีเนี่ยต้องยอมรับว่าฝนตกหนักแล้วก็น้ำทะเลเนี่ยมันหนุนขึ้นมาเพราะฉะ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
ภาพนี้อย่าเรียกว่าน้ำท่วมขอให้เรียกว่าน้ำกัญชัยนี่คือน้ำรอการระบายค่ะ น้ำรอการระบาย ซึ่งตอน นี้ต้องยอมรับเป็นวงกว้างหลายแห่งบางจุดเนี่ยนะน้ำไปสองเมตรอะ สองเมตรจริงๆโดยเฉพาะในชุมชนอยู่ในเขตอำเภอเมืองจันทบุรีเนี่ยเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีเค่ะอุ้ย ครึ่ง คันไปแล้วอืม อืม ทศบาลเมืองท่าช้างนะฮะเทศบาลพระพรานารายณ์
เทศบาลเกาะขวางแล้วก็อบตท่าช้างเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะแล้วก็องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้เขายังไงก็แล้วแต่ต้องเร่งช่วยประชาชนก่อนอย่างแรกคือประชาชนจะต้องช่วยตัวเองคือการขนย้ายสิ่งของเนี่ยขึ้นที่สูงก่อนนะฮะแต่ก็มีผู้ป่วยผู้ป่วยอะไรเงี้ยก็ต้องมีการอพยพผู้ที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเราต้องอพยพ

สำนักงานป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณะ
ถนนนะถนน ผมผมขอใช้คำว่าถนนนะ ถูกเมื่อกี้ฉันใช้ถนนนะ เมื่อกี้ฉัน
ช่วยถนนนะฮะ ถนนมันผิดไงฮะ คือคือคุณ

ไม่ใช่หินปูนกระดูกมันน่าจะหักตรงหูไปเลย

แล้วให้ฉันอ่านทำไมนักหนาแองจี้ ถนน

ทั้งสคริปต์ประมาณยี่สิบครั้งพูดอยู่เนี่ย

ตรอกซอยน้ำท่วมสูงเนี่ยรถไม่สามารถขับผ่านได้
โดยภาพรวมเนี่ยตอนนี้ต้องความโชคดีคือฝนมันไม่ตกเพิ่ม

และที่สำคัญตอนนี้น้ำทะเลมันไม่หนุนเหมือนเมื่อคืนนี้

คุณเอาเรื่องน้ำทะเลไม่หนุนกับถนนมารวมกัน
หนุนกับถนนมันก็เลยเป็นถนน

หนุ่มถ้านุ่มไม่ย้ำอะนะ

คือคนเขาฟังอยู่ทางบ้านเขาจับคุณพิรุษที่คุณพูดตลอดนะ

ที่จริงหินปูนเธอน่าจะหลุดใส่ปากเธอเนาะจริง

วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกประกาศเรื่องพายุคมปสุนะฮะ
โดยระบุว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาสุ

มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำอีกแล้ว

แล้วก็จะมาขึ้นทางเวียดนาม

อ่านข่าวมาขึ้นทางเวียดนามมันจะขึ้นทางจังหวัดอะไรหนุ่ม

อันนี้คือความสบายใจของพวกเรา
ลงตามระดับโดยร่องมรสุมจะพาดผ่านนะ

ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนัก หนักมากบางแห่ง
ครับส่วนคลื่นลมน่ะบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเนี่ย
ต้องยอมรับมีกำลังแรงนะฮะเพราะฉะนั้นงดออกเดินเรือ
จริงเหรอ จะหนาวจริงไหม ใช่ เก้าองศาป่ะ จะเริ่มเย็น เขาว่าอย่างนั้น
แต่นี่ปีนี้มันเป็นลานีย่านี่ใช่ไหมล่ะ

เออแต่ถ้าสมมุติปีนี้น้ำเยอะคือลานีย่า
อืมอ้าวโอเค

บอกลิ้นลิ้นสัมผัสวิญญาณ

ข่าวป่ะระยองระยองระยองเขากลับมาตอนนี้เขาไป

วันนั้นฉันเห็นพี่ติไทยรัฐก็อู๋เดินตาม
เขาอัตวัดเขาก็เดินตะวัดนู่นน่ะริมชายหาดใหญ่เลยเธอ
ก็เดินตามดีดีเธอเขาไปมาหลายที่อันนี้เป็นอีกที่หนึ่ง

นี่คือได้ไปได้แฟนที่อยู่ที่ตอนไปทำข่าวกกอก

ถ้าเกิดว่าเราเองไปตรวจเรียบร้อย

เขาก็ถอดหน้ากากกินข้าวกันถูกไหม แต่เขาก็ขอความร่วมมืออยู่ เออ แต่จริงๆถอดถอด ถอดก็ได้ เว้นระยะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม อ๋อเหรอแต่คือ ถอดได้ไหม
ใช่ไหมถอดจัดได้ไหม ถอดก็นี่ผมก็ถอดแล้วนี่ไง
ถอดคนเดียวไหมคะอืมเออก็กลัวไง
สมมุติถ้าพี่หนุ่มถอดเราพวกเราต้องใส่แต่พอพี่หนุ่มใส่คุณแม่ถอดได้อย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าถอดได้เลย

คือจริงถ้าอย่างเราอย่างเงี้ย ถ้าเรากันเองอย่างเงี้ยถอดได้นะเพราะว่าอย่างตากล้องทุกคนเนี่ยเขา ค่ะ
ตรวจ อาทิตย์หนึ่งสองครั้งอาทิตย์หนึ่งสองครั้งของเราเนี่ยแทบจะทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถอดได้จริงแล้วเราถอดได้แล้วอืมแต่ว่าก็ในเมื่อเขาบอกว่า

รอให้เขาประกาศมาก่อนดีกว่าว่าเออไม่เป็นไรถอดได้แล้วก็ถอดแต่ว่าอย่างพี่เองอะ
ถ้าเกิดพี่ทำอย่างโหนอย่างเงี้ยแขกรับเชิญเขามากันจากทุกที่ไงพอมาถึงที่ช่องก็ต้องตรวจเหมือนกัน

แล้วก็ต้องใส่หน้ากากคุยกัน อืมของคุณก็เหมือนกัน
ฉันก็ยังถอดไม่ได้ ถ้าเกิด รายการที่ต้องสัมภาษณ์คนคุณต้องใส่
แต่ถ้าเกิดรายการที่เราจัดอ่านข่าวกันเองเจอกันเองอย่างนี้
จริงไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเราเจอกันทุกวันแล้ว

อยากถอดใช่ไหมเนี่ยไปเล่นละครก็ต้องถอด

ใช่ถูกก็ทำเรื่องขออนุญาตกันไป
เหนื่อยแล้วเนอะใส่หน้ากากทั้งวันแล้วต้องมาใส่หน้ากากซ้ำหน้ากากอีก

หนุ่มหนุ่มฉันน่ะนะ
อ่านข่าวเถอะใช้ลิ้นตะวัดไปเถอะตะวัดไปเถอะลิ้นอะ

ไปดูคู่หูตวัดลิ้นสัมผัสวิญญาณบุกพิสูจน์อาถรรพ์เสาไฟทางสามแพร่ง
เขาบอกไปเจอผีเด็กบอกเลขเด็ด

ผู้สื่อข่าวเขารายงานนะบอกมีเสียงจากชาวบ้านจังหวัดระยองนะครับ

ที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นประจำล่าสุดนะฮะ

รวมไปถึงในรบอินทรมาพันธ์สองคู่หูจอมสัมผัสวิญญาณ

รถนี่ไม่ได้เปิดไอ้พวกโครนนะฮะ

เดี๋ยวนะคะอันนี้รถมีเพิ่มเติมนะคะ

ต้นอะไรสีแดงน้ำตาลน้ำตาลนี่นะ
คำว่าหนักขึ้นในที่นี้หมายถึงอะไรครับหนัก

หมายถึงโคนมันป้ายเยอะขึ้น อ๋อ

นั่นก็ฉันบอกแล้วตอนนั้นติไปเดินตามเขาอยู่ริมหาดไงเธอ

ลิ้นเดี๋ยวเธอดูตอนเขาเอ็กซเรย์เขาจะแลบลิ้น

เขาสามารถสัมผัสวิญญาณได้โดยการใช้ลิ้นเนี่ยนะครับ
เขาเดินทางมาพร้อมกับรถที่เปลือเปื้อนไปด้วยโครนครับ

อ่าดูดู

เอาเถอะ อืม อืม
นี่นะไอ้ติก็เชื่อเหลือเกินนะตามติดเลยในตินะ

เขาบอกไหมครับ ถามเขาทำไม อะ นี่นะ ครับคุณผู้ชมคุณพี่เขาจะลิ้นเข้าลิ้นออกตวัดลิ้นเข้า
ออกเพื่อ หาเรดาร์ ตอนนี้ สองดวง ละสองดวงเขา ลิ้นเข้า ลิ้นออกพี่ติใช้คำ
สื่อสื่อสารอยู่ตอนเนี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม
ก็เขาอยากจะไปแต่เขาไม่มีที่ไปครับ
เดี๋ยวเขาเอาผีเข้ารถกลับบ้านกับเขาด้วย สามแล้วครับ คุณผู้ชมสามสามตนสามตัวแล้วสามดวงวิญญาณละ ครับสาม
มันว่างขนาดนี้กันเลยเหรอวะเนี่ย ติก็ไปกับเขาด้วย สามดวงวิญญาณแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเจอดวงวิญญาณเดี๋ยวเขาจะชวนดวงวิญญาณกลับบ้านด้วย
ชาแล้วชาชาครับชา
คือเขาลงพื้นที่ก็พบว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นถนนที่ปรับปรุงสร้างใหม่ซึ่งเป็นทางโค้งนะครับแล้วก็มีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่โดยในจุด
สองเกลอเจอสัมผัสวิญญาณนะพบว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์เป็นรถเก๋งสีดำชนเสาไฟฟ้าขาดสามต้น จนเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตและจุดนี้เขาบอกมีผีไตโหงเนี่ยสิงอยู่ ทั้งสองนะฮะก็ใช้พลังจิตเนี่ยเรียกวิญญาณผีไตโหงขึ้นรถเพื่อนำไปปล่อยที่วัดนะครับทั้งนี้เมื่อสองเกลอไปดูสภาพรถเก๋งสีดำที่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ต้องพบเจอเรื่องราวสุดเหลือเชื่อเขาว่างั้น เพราะนายรบเนี่ยนะเกิดไปเห็นผีเด็กผู้
บอกผมบอกว่าพี่หนุ่มเอาเคสนี้มาออกไหม เอามาคุยไหม ผมไม่ เออเป็นยังไงอะ
เอาผมไม่กล้าเชิญมา ผมกลัวคอสชด่า แล้วผมรู้สึก
แตะวิญญาณเนี่ยหมอปลานี่ว่าพิลึกพิลั่นแล้ว

มีคนเคยบอกว่าให้ไปด้วยกัน

แต่อันนี้มันมาใช้ลิ้นเนี่ยมันมัน

ที่บ้านเขาเนอะเขายังแบบว่ามีคนรักษาคนเป็นเยอะ
ถ้าเกิดไปตามที่ต่างเสี่ยงโควิดไหมแม่?

ขนาดฉันทำมูมูมูมูอะไรฉันว่าเพี้ยนอะ

คือเอาผมผมไม่ได้ดูถูกนะของคุณลบเนี่ยผมไม่ดูถูกนะ

สังคมมันก็ยิ่งไปกันใหญ่อะผมว่านะ

อย่าไปทำอะไรอย่างนี้เลยมันดูตลกอะ

แต่ผมว่าไอ้การที่มาแลบลิ้นแล้วบอกสัมผัสวิญญาณอะไรอย่างนี้

ไปดูเรื่องของน้องม้าค่ะ
มีการนำเสนอข่าวของน้องมาร์คเป็นนักเรียนชั้น

คนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการปั่นจักรยานคู่ใจของเขาเนี่ย

แล้วก็เก็บของเก่าที่อยู่ตามถนนต่างเนี่ย

ต่อมาก็มีหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ผู้ใจบุญยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน

อายุสามสิบหกปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยง

ต้องเข้าการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนางรองเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้ว
จากการสอบถามนายสมปองผู้ใหญ่บ้านก็มีการเปิดเผยบอกว่าตนเพิ่งมาทราบ

บอกว่าน้องมาร์คเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการม้ามแตก
แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
จากนั้นเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยมีการแจ้งมาอีก
บอกว่าน้องมาร์คอยู่ที่โรงพยาบาลนางรอง

มาสอบถามกับญาติแล้วก็ชาวบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยบอกค่ะบอกว่าน้องน่าจะถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
หลังจากนี้จะรายงานให้ทางอำเภอรับทราบ

กรณีที่มีการร้องเรียนทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็การรับเงินบริจาคด้วย
ขณะที่นางสมนึกเพื่อนบ้านเองก็บอกว่า
ตนเนี่ยเคยเห็นกับตาว่าในชัดซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายน้องมาร์ค
เวลาที่ใช้แล้วไม่ได้ดั่งใจก็จะตบเตะกระทืบอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็เพิ่งมาทราบทีหลังว่าน้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเกือบสัปดาห์
ก็รู้สึกว่าหดหูใจแล้วก็สงสารค่ะ
แต่ก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องของในครอบครัวเพราะว่ากลัวว่าเขาจะมาว่ามาด่าเอา
ส่วนเรื่องของเงินบริจาคนั้นไม่เห็นสร้างบ้านใหม่หรือทำอะไร
แต่ทำไมเงินถึงไม่เหลือเลย

ลองไปฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ
เขาก็ว่าทำไมครูก็ไม่เข้ามาทำเรื่องนี้ก่อน ไม่ถามเพราะอะไร เขาทำไมก็ถึงรีบโทรแจ้งโทรอะไรนะไป
คือเขาเรียบรวมนะว่าพ่อเป็นคนทำ
ก็ข่าวผมดังตั้งแต่ว่ามันไปบอกว่า

ไม่ให้มันกินข้าวไม่ให้มันอาบน้ำ อ่า

ถ้าครูรังสิตไม่โทรมาบอกผมก็ไม่รู้

ตั้งแต่ตอนมาอยู่ที่แรกจะสามปีแล้ว อ่า เคย

แช่แต่มือนี่แหละตีแต่ไม่เคยแช่ตีนสักที
เนี่ยล่าสุดจนที่ว่าน้องม้าเข้าโรงพยาบาลหนักเนี่ย
นี่เขาก็เห็นตลอดเวลาอยู่บ้านตีกันเวลาผมดุผมอะไรเวลาผมตี
แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเนี่ย

อันนี้ก็เป็นพ่อเลี้ยงนะคะเป็นสิ่งที่เขาพูดมา
ทีนี้เนี่ยแต่ว่าในมุมของเพื่อนบ้านและชาวบ้านเอง

ดังนั้นก็ต้องไปเช็คที่เขาบอกเนี่ยค่ะว่าน้องเนี่ยถูกทำร้าย
จนถึงขนาดเข้าแบบโรงพยาบาลเพราะว่าม้ามแตกเลย
เนี่ยนะ อืมถ้างั้นน้ำมันจะแตกได้ไงน้อง
กำลังใจให้น้องเนอะ จริง

เมื่อกี้ในระหว่างที่คุณอ่านผมก็เข้าไปดูในทวิตเตอร์นะ

เขาบอกว่าพี่พูดคำว่าอุบัติเหตุไม่ได้
อุบัติเหตุ อืม อุบัติเหตุที่พูดได้

อุบัติเหตุอุบัติเหตุอุบัติเหตุพี่พูดได้
แต่มีคนหนึ่งที่รู้ว่าพี่พูดคำไหนไม่ได้

ถนนก็ได้อย่างเงี้ อันนี้ชัดอันนี้ชัด

หน้าพฤศจิกายนแล้วโอ้โห

ซึ่งคลิปเนี่ยนะฮะก็เป็นคลิปรีวิวใดเป่าผมอันใหม่ของพี่สาวเนี่ย
ที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์เนี่ย โดยมีสเปคว่าอยากได้ไดร์ที่มีกำลังแรงไฟถึง สี่พัน วัตต์
เพื่อที่อะไรอยากให้ผมแห้งไวๆแต่บอกเลยว่าพอ test เนี่ยถึงกับช็อกนี่คุณ

ใช่สะเก็ดไฟนะ ไฟลุกเลยเนี่ยไฟลุกอย่างนี้เลย มาหนึ่งไฟแช็ก เลยอะ หรือนางทำว่ามันมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ กลัวมาก เลย ร้านหมู กระทะหรือเปล่าเขาเขาพูดบอกว่ามีที่จุดแก๊สใหม่แล้วอันเนี้ยใช้จุดแก๊สได้ดูเขา พูดสิอุ้ย อันตรายมากนะก็นี่คือ ไฟแช็ก เลยอะ แล้วถ้าสมมติเป็นอย่างนี้จริงมันอันตรายนะหรือเขาทำหรือเขาแกล้งอะ แล้วดูชื่อ TikTok ก็ดี
นางจี้ค่ะจี้ตรงนี้ค่ะ เกลียดสิก็เวลาด่านางเยอะๆไง นางนางอดทนนางเอาอีแล้วจี้หัวฉันอย่างงี้ก็ฉันบอกว้ายมันจะมาจี้หัวฉัน เขาเกลียดคุณไง เออ
เจ็บไหมอย่างนี้นะเจ็บไหมอย่างนี้นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คนที่ที่ที่ทายถูกว่าผมติดคำว่าพฤศจิกายนก็คือคุณชอฮี คุณชอฮี

ตอนนี้วงการต้นไม้มีดารามาเยอะมากเยอะเยอะเนอะอย่างเคนภู
นี่ก็แบบเป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วคนนึงเออ แล้วไปบ้านเขามาคุณแม่ ต้นละล้านเต็มเหมือนปล่อยทิ้งไว้แบบเยอะอะ เดินเราไม่รู้เลยนะ แล้วเขามีต้นกล้วยตานีด่างด้วยแม่ลูกมันก็ออกเป็น ด่าง ด่างแต่ต้นมันเป็นเส้นชัดเลยนะกล้วยตานีอะ ตั้งแต่ต้นๆเลยนะน้องเคนอะ ใช่ไหม เขาทำโรงเรือนจริงจังเลยบ้านน้องเคน ด่างด้วยเหรอ แต่ เห็นอาร์ตพระสูงพระสุ
แล้วก็เริ่มมาเลี้ยงต้นไม้กันเป็นเรื่องเป็นราวในช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่คุณไอ้อ้ำนี่สิ
คุณไอ้อ้ำพัชราภาเนี่ยตอนนี้ก็หันมาสนใจอย่างจริงจัง
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขา แบบว่า
พร้อมกับข้อความว่ายังเป็นเด็กใหม่โรงเรือนยังไม่มี
แต่ต้องตื่นเช้ามาดูแลน้องได้ทุกวันนะคะ

ใครมีโกติมีเยอะเลยอะ
ใช่พี่โก้ปลูกเป็นเรื่องเป็นราวเลย โกติเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว

พี่หนูแหม่มพี่หนูแหม่มก็พี่บ๊อบบี้ก็เต็มที่มาก
เลยนึกว่าน้องกันป่ะน้องกันนพัฒน์อะ

ก็เห็นวันนั้นคุยกับพี่หนุ่มแหม่มเขาบอกก็ยืนคุย

ตัสอะไรนะเออเนี่ยเขาก็บอกเขาจะไปยืน
ก็จะพูดเออเป็นยังไงเออวันนี้อะไรอย่างเงี้เขาจะคุยกับมันอะ

เขาบอกคุณไอ้อ้ำก็เลยบอกใครมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยเนี่ยแบ่งขายกันบ้างนะคะ
ราคาไม่แรงมากเพราะเป็นคนขี้ตกใจนะคะ

งานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นางเต็มว่าเฮ้ยอย่างนี้ราคามันจะพุ่งไหมนะ

เพราะคุณไอ้อ้ำนี่เขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยตอนนี้

ก็ พอแบบมี นักแสดงระดับ
อย่างคุณอ้ำหรืออย่างน้องยาย่าอย่างเงี้เนอะ

อย่างก่อนหน้านี้เห็นไหมน้องยายาก็ออกมาพูดเรื่องต้นไม้ที่
ไม้ใบฟอกฟอก ก็โอ้โหคนก็ซื้อกันแบบ
ขึ้น ราคา เลย ราคาขึ้น อืม ราคาขึ้นเลย อันนี้จะขึ้นเปล่าไม่รู้

กระบองเพชรจะมีพันธุ์ที่แพงเหมือนกัน มันกระบองเพชรแพงอยู่แล้ว
อันก็ไม่แพงมากบางอันก็แพงมีหลายแบบมาก
เหมือนกับใครแคสอะแบงค์วงแคสอะ

บอนไซค์ที่แบงค์วงแคสเลี้ยงต้นละเป็นแสนนะ

นศรีพันธ์นุ้ยสุจิลาเนี่ย
อันไหนกดตรงไหน กดตรงขวามือตรงไหนเขาบอกเขาเขียนไหม
มือบันทึกเสียงก่อนพี่มันจะมีให้ บันทึกเสียงอะ อันนี้เหรอ
ไหนมิกเสียงทีหลัง อันนี้เหรอ อันไหน ไลฟ์นี่เหรอ ยากแล้ว ไม่เป็นด้วย ไม่เป็นหนูก็ไม่มี เล่นเป็นเหรอ
เล่นไม่เป็น หนูก็เชยมากส่วนใหญ่ก็คือแฟนคลับจะส่งมาให้หนูก็เล่นไม่เป็น มันต้องสอนเพิ่มเสียงที่เพิ่มเสียงใช่ไหม บันทึกนี่นี่ พี่โดมเล่นเป็น พี่โดมมาเล่น บันทึกเสียง ที่ไหน โดมทำยังไงอะ โดม
ดูหน่อย พี่โดมมาสอนหน่อย เดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวส่งมาสอนเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งพักใจเย็นๆเดี๋ยวเล่าข่าวพี่บุ๋ม ยากแล้ว ทำให้ดู

ที่ทำให้คุณบุ๋มปนัดดาถึงกับต้องแคปข้อความออกมา
แล้วก็เอามาชี้แจงหลังจากถูกแซะว่านำเงินบริจาคไปเที่ยว

คุณเอาความมั่นใจมาจากไหนที่มากล่าวหาบุ๋มแบบนี้
ตั้งแต่โควิดหนักมาแถมน้ำท่วมก็เพิ่งจะได้พัก
จะพาลูกไปสอบดำน้ำก็ขอทำหน้าที่แม่บ้าง
แล้วสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือองค์กรทำดีมีมาตั้งแต่ปีห้า
ช่วยคนมาทุกเรื่องแล้วก็แทบทุกวัน
และที่ทำมาหนักก็คือโควิดค่ะตั้งแต่ระลอกแรก
ทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงแถมต่อด้วยน้ำท่วมเงินที่เข้ามา
ไม่เท่ากับเงินของบุ๋มที่จ่ายออกไปหรอกค่ะแค่โควิดไม่ต่ำกว่าห้าล้าน
เอาเงินมาจากไหนช่วยไปดูนะคะว่าบุ๋มเนี่ยมีกี่รายการ
พรีเซนเตอร์กี่ตัวซึ่งอยู่ได้สบายแม้จะโควิดก็ตาม
และมีเหลือพอที่จะเอาไปช่วยคนได้
แต่สำหรับพี่ที่เรียกตัวเองว่าเฮีย
เชื่อว่าพี่ต้องมีตังค์แน่นอน
แต่พี่จะเป็นคนพิเศษที่จะโดนหนูฟ้องเป็นคนแรก
คุณบุ๋มบอกอย่างนั้นมีวงเล็บที่ผ่านมาไม่เคยฟ้องใครเลยนะคะ

และเอาเสียงหนูไป นี่เป็นไง ช่วยไป ดูนะคะว่าบุ๋มเนี่ย ทำมาหนักๆก็คือโควิดค่ะตั้งแต่ระลอกแรกเราทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมต่อด้วยน้ำท่วมเงินที่เข้ามาไม่เท่ากับเงินของบุ๋มที่จ่ายออกไป

ห้าล้านบุ๋ม ช่วยไปดูนะคะว่า อ๋อมันทำมันอัดได้เลยเหรอหนุ่ม

ส่วนใหญ่คนก็จะทำภาพทำอะไรกันลงมาเยอะ เออนะ เรามาอยู่เดี๋ยวก็มาเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
คือเวลาผมไม่มาคงจะสบายหูกันมากกว่านี้
เอ้าเดี๋ยวนะพี่บุ๋มเขาเลยบอกว่าหนูจะฟ้องพี่ห้าล้านบาทเอามาเข้าองค์กรทำดีนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่พี่พูดมันทำให้สิ่งที่หนูทำเนี่ยเสียหายอย่างมาก
รอรับหมายสารนะคะคุณบุ๋มมนัดดาบอกอย่างนี้
ก็คือง่ายไปว่าเขาไปพูดประมาณว่าเอาเงินที่เขาได้

คุณบุ๋มก็บอกว่าเขาเองจ่ายค่าโควิดไปห้าล้าน
เออเขาช่วยไปเนี่ยห้าล้านกันที่เขาหาไปด้วยน้ำพักน้ำแรง
แต่คุณไปสนุกมากใช่ไหมที่ไปพูดแบบนี้
ไปทำกันแบบนี้เขาก็เลยฟ้องงั้นห้าล้านเขาจะเอาเงินมาเข้าองค์กร
ใช่ถูกต้องโดนข้อความมาเลย

คุณก้อยกับคุณตูนนะฮะหลังจากที่มีน้องทะเลนะครับ
ล่าสุดคุณก้อยก็โพสต์รูปภาพสุดอบอุ่นบอกว่ากลับบ้านเรากันนะครับ
ทะเลอยู่ที่โรงพยาบาลมาหกคืน
ต่อไปชีวิตจริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เป็นกำลังใจให้พ่อกับแม่ผมด้วยนะครับ

ก็พากลับบ้านเนอะ อ่า ใช่
พักกันสักครู่นึงเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
เชิดไงคิ้วโบท็อกอย่างเงี้ย

เบื่อป่ะแต่ละวันแต่ละวันเนอะตอนนี้
อยู่ดีก็ถามว่าเบื่อหรือเปล่า เบื่ออะไรกัน รู้สึกเหนื่อย
นี่คุณเป็นอะไรเย็นอย่างนี้ไงจะขายของเว้ย
อ๋อผมไม่คิดว่าคุณเป็นแบบว่าฮอร์โมนตกอะไรอย่างนี้ผม

ไปดูอีกคนนึงที่เรียกว่าแบบว่า
ต้องมีการคอฟนิดนึงนะคะสควิดเกม

ไม่น้อยหน้าจริงสำหรับน้องมายูของเรา
ใส่ชุดแปลงโฉมเป็นตุ๊กตาสควิดเกมนะเรียกว่า
แม่ตามกระแสดีจริงแล้วคุณแม่เมย์ก็เห็นไหม

จริงเหมือนมากเหมือนสุด

เมย์ เมย์ไปตัด ให้ เออ พี่เมย์ทำให้นะน่า รัก

คือแต่ว่ามายูเขาไม่ได้ดูหนังนะ
เขาไม่ได้ดูหนังแต่ว่าเขาเห็นไอ้ที่แบบ

ก็มีคนคนชอบแล้วก็แบบอาจจะมีบางคนบอกว่า
ไหนบอกว่าเด็กดูแล้วไม่ทำตามอะไรอย่างนี้
ไม่เรียนแบบไงคืออะไรอย่างเงี้กลับว่าก็
อันนี้คืออยู่ในความควบคุมดูแลของผู้ใหญ่

แล้วก็เราก็จะสอนลูกเราอยู่แล้วว่า
อันไหนควรอันไหนไม่ควรนะครับ
แล้วก็อย่างอันนี้มันเป็นแค่เสื้อผ้า
มันเป็นแค่ตุ๊กตาตุ๊กตาตัวนี้มันมีจริงที่เกาหลี

มาเพื่อที่จะถ่ายทำ

แขนมันหลุดไปข้างหนึ่งนะครับ
แล้วก็เด็กที่เกาหลีเขาก็ชื่นชอบกันนะครับ

คือเด็กผู้หญิงหรือเด็กอะไรเขาเห็นเขาก็ชอบกันอย่างเงี้

ถ้าเราดูแล้วไปเจตนาแบบประมาณว่า
ดูแล้วต้องเกิดความรุนแรงต้องไปยิงไปฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่เป็นขนาดนั้นเพราะเราก็ดูลูกเราอยู่นะฮะ
แล้วก็เขาชอบตุ๊กตาแบบนี้เราก็เออก็ไม่เป็นไร

ไม่ต้องมาสารแนเรื่องของลูกผมหรอก
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดี ครับสวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ